ใจโทรมเป็นลม หมดแรง
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตา ย้อนมาบ้างสิ
เธอมานายนี้ ใจพี่เสื่อมโทรม จบลงไปแล้ว บอกเลยว่า ยาที่ฉีดมาออกฤทธิ์พอดีนะคะ

แต่ว่าก่อนจะเฉลยนะ

ดันมากกว่านั้นคือการทำอะไรเพื่อคนอื่น ย่อมเกิดความกดดันสูงมาก
ตั้งใจทำเพื่อป้าเล็กแล้วก็ป้าจี๊ดอย่างเต็มที่เลยวันนี้
ต้องบอกเลยว่ามาถึงจุดนี้ต้องกราบใจพี่เอเลย
เท่มากๆเลยค่ะพี่เอเท่มากๆจริง

คุณเอชายามิชัยนะครับร้องจบลงไปแล้ว
แล้วคุณเอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่ห้านะครับ

คุณเอชายามิชัยร้อง
ครับ

ได้

ลูกทุ่ง
ขอบคุณเลย
บอกเลยว่าการทำอะไรเพื่อคนอื่น

มันยากที่จะเอาชนะความรู้สึกแบบต้องเสี่ยงไปได้

ก็ยอมที่จะเสี่ยง
ก็ป้าจี๊ดแล้วก็ทำได้จริงนะคะ ภูมิใจจ
ต้องใช้คำว่าขอบคุณมาก ๆ เลยนะ

เพราะว่าจริงบอกเลยว่ากดดันจริง
กดดันมันต่างจากร้องหน้าเวทีโดยสิ้นเชิงครับ ถ้าเกิดสถานการณ์มันไม่เป็นแบบนี้

เอก็ต้องแบกรับความรู้สึกผิดตรงนี้

ถูกต้องแล้วก็จะรู้สึกไปอีกนานเลยพี่เอ
แต่พี่เอก็กล้าเสี่ยงและสุดท้ายก็ทำมันสำเร็จค่ะ
อยากจะบอกเลยว่าร้องได้แบบนี้รับเลยค่ะแปดหมื่นบาท
จากบทเพลงของคุณ ยอดรักสลักใจ นะครับ
ชื่อเพลงว่าคนหัวใจโทรมนะครับ
ป้าค่ะจากที่เป็นผู้ให้คนอื่นมาโดยตลอด
วันนี้เปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้รับบ้าง

รู้สึกปลื้มปลื้มมากดีใจมากเลยมีความสุขมากเลยอะ
มีอะไรอยากบอกคุณเอชายาบ้าง

โอ้แม่คุณพี่เชื่อจริงเลยนะ
หลวงพ่อจรรย์ที่ท่านเทศสอนไว้บอกว่า
การที่เราได้ให้ใครก็แล้วแต่โดยที่เราไม่ได้หวังอะไรเนี่ยนะ
สักวันหนึ่งยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้และยิ่งได้
เหมือนกับสองท่านเนี่ยครับผมเชื่อในอนิสงค์ที่เขาก็ทำ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผลบุญตรงนี้มันไม่ไปไหนหรอกครับ
แต่ว่ามันจะมาช้าหรือมาเร็วเท่านั้นเอง
แต่ขอให้อยู่บนคุณงามความดีบนพื้นฐานแห่งความดีและความถูกต้องนะครับ
ต้องมีอะไรตอบแทนเราสักวันหนึ่งนะ
แต่ว่าต้องบอกป้าเล็กกับป้าจิ๊ดอย่างนี้ว่า
ตอนนี้เกมยังไม่จบแปดหมื่นนี้ยังไม่จบ
ถ้าอีกเพลงหนึ่งพี่เอชายาเขาฟังอินโทรแล้วเขาไหว

ไม่รู้ว่าอะไรนะคะที่หนุนนำทำให้ได้มาเจอกัน
นี่ก็เท่ากับว่าพี่เอเป็นตัวแทนของทั้งคู่นี้แล้ว
ยิ่งได้คุยกันอยู่ด้วยกันนาน
ตอนนี้พี่เอประทับใจอะไรป้าเล็กแล้วก็ป้าจีบบ้าง
ผมรักในน้ำใจของสองคนนี้ครับ
จริงสองป้าเป็นคนที่ซื่อลำบากก็บอกว่าลำบาก
สบายพอกินพอมีกินก็บอกว่าพอมีกิน
เขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากมายกว่านี้เลยในชีวิต
เราไม่อายค่ะเราลำบากเราจนเราไม่อายหรอก
เราสู้เราเราไม่ได้อยู่เฉยค่ะ
ถึงได้รักป้าสองคนไงเพราะว่าป้าเป็นคนจิตใจที่ดีงามนะครับ

อินโทรเพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาทมาได้เลยครับ

อินโทรมา บอกได้เลยว่า
เลี้ยวขวาออกสระบุรีแน่
พี่เอค่ะเพลงนี้คุ้นบ้างไหมคะ?

ศิลปินนี้พอจะรู้ไหมคะว่าใคร
พี่ไมค์ป่ะ พี่ไมค์พี่ลมพร
พี่คะน้องว่าพี่ควรหยุดค่ะ

ต้องอยู่ที่พี่เอแล้วล่ะว่าร้องได้หรือเปล่า

มาจ้ะจะได้รู้กัน ครับผม

สำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ

ก็คือได้เงินสะสมไป

ถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือสี่หมื่น

หรือจะหยุดครับ

เอ้ย หยุดครับ
ไม่เป็นไรเลย
พี่เอไม่เป็นไรเลยค่ะดีที่สุดแล้วค่ะ

ตัดสินใจหยุดในเพลงที่หก ก็รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่ห้านะครับ
วันนี้ป้าจี๊ดกับป้าเล็กนะครับได้เงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา
จากการร้องการแข่งขันของคุณเอชายามิดชัยนะครับวันนี้รับไป
ดีใจครับแล้วก็ผมชื่นชมรายการจริงนะครับที่ทำกันมาเพราะว่า เราได้มีโอกาสได้ช่วย
มันจะไม่มากไม่มายอะไรนักแต่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เนี่ยอย่างนี้ไม่รู้จักกันเลยอะแต่พอมาแล้วเรารู้ถึงความทุกข์ยากของเขาอะแล้วพอเราได้ช่วย
มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมีความเขาเรียกอะไรปลื้มใจอะ มันปิติจริง ๆ อยู่ในใจเรานะ วันนี้นะผมดีใจมากๆเลยนะป้าปิติเนอะ
ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วมช่วยให้ครอบครัวของป้าเนี่ย
อย่างน้อยก็ ยังได้ลืมตาอ้าปากได้บ้างนะครับ
แต่ผมอยากจะฝากได้ป่ะฝากครอบครัวของป้าไว้ด้วยนะ
ถ้าเผื่อว่าใครอยู่แถวนั้นช่วยกันไปดูแลกันบ้างนะครับ
ต้องการเพียงเท่านี้เองป้าเล็กป้าจี๊ดวันนี้ถือว่าพี่เอ
ทำให้อย่างเต็มที่เลยป้ารู้สึกยังไงบ้าง

รู้สึกขอบคุณคุณมากเลยนะ
ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของคุณเนี่ย

นะแล้วก็ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่จัดให้มีตรงนี้

และขอบพระคุณแฟนๆทุกๆคนที่มาเชียร์นี่ด้วยนะคะ

แล้วก็พิธีกร นะคะคุณเป๊กกี้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปขออนุญาตส่งคุณป้าลงเวทีก่อนนะคะแต่พี่เอยังอยู่ ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับเชิญทางนี้เลยครับ

ก่อนเพราะว่าก่อนที่พี่เอจะอิ่มบุญ แล้วก็ไปทำงานภารกิจอื่นๆต่อไป นะคะ ส่งไม้ต่อให้กับศิลปินคนต่อไปนะที่จะมาร้องได้ให้บุญกับเรานะคะพี่เออยากรู้ไหมว่าคนต่อไปเป็นใคร เป็นควีนฮะ เมื่อกี้พี่เอ ร้องไปได้ทั้งหมด ครับ ไปหาหมอต่อ ใครครับ เขา ร้องเพลงได้เยอะไหมครับ นะครับได้ ได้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

จนโป่งหมดแล้วเนี่ย อันนี้ ปกติอยู่แล้ว ปกติอยู่แล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเครียดมันโป่งเองมันโป่งเอง เอ้าอ๋อเหรอ ผมจะบอกเลยนะลมก็ไม่ได้นะต้องมี คำออกมาไม่ได้ แล้วแย่แล้ว สิเนี่ย ฮะ เหรอแค่ลมก็ไม่ได้เหรอโอ้โห แล้ว รุ่นนี้มี แต่ลมด้วยเจ๊อะ ต้องมีคำ ออกมา ลมไม่ ได้ทำไมคะ แต่ผมเชื่อเชื่อใจพี่เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าน้ำพริกปลา

ดีแน่ โอ้โห เอาอย่างนี้ ฝากพี่สาวผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ว่าจะสามารถได้บุญไปเท่าไหร่กัน
แต่ขอให้ได้เยอะที่สุดเลยนะพี่นะโชคดีครับ วันนี้ขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณคุณเอชายามิชัยมากครับขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับผมทำ
ที่แล้วจริงๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เห็นรอยยิ้มของสองป้านี้แล้วมีความสุขจริงๆครับป้าจ๋าให้คุณพระคุ้มครองป้านะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ครับบอกกับคุณแม่ด้วยถ้าคุณแม่ดูอยู่นะครับและรวมทั้งคุณลุงด้วยขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เหมือนกันนะคะคุณด้วย
แล้วก็มีปาฏิหาริย์ให้สามารถลุกขึ้นมาเดินได้นะครับแล้วก็ มีแต่สิ่ง ดีๆเข้ามานะ รวมทั้งป้า ด้วยครับดูแลตัวเองด้วยนะ รู้ไหมเนี่ย ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอืม รู้ค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต